ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ต้องพูดเรื่องนี้จริงเพราะก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาไม่รู้กี่วันแล้ว
ขึ้นทุกฉบับกับกรณีฆ่ายกครัว
ผู้ใหญ่บ้านอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ผมบอกแล้วแต่ตำรวจ คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ

หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง

เร็วครับเพราะว่าเรื่องนี้น่าชื่นชม
พบตรจากทิพย์น่าจะให้ท่านเป็นพบตรต่อไปจนท่านเกษียณไปเลย

ใช้ในพลยี่สิบคนแล้วก็พบตรไปสอบสวนเอง

ที่ฆ่าแม้กระทั่งเด็ก

หลักฐานครบพร้อมมูล
พบตรบินไปบินมาวันเดียวกันบินสองรอบ

คือบิน ด่วนลงพื้นที่เองสอบสวนเองเรียกประชุมดูเรื่องการติดตามหาหลักฐานทุกอย่างน่าชื่นชมนะ

ไม่ใช่เฉพาะคนกระบี่จะเอาดอกไม้ให้ท่านนะ

เรื่องนี้เนี่ยมันฆ่าได้กระทั่งเด็กไม่รู้เรื่องผู้หญิงมันจิตใจอมหิตคนร้องประหารชีวิตประหารชีวิต
คนพูดเลยว่าอยากให้สารตัดสินประหารชีวิต
ถูกต้องครับแม้กระทั่งท่านพบตรแถลงข่าว ไม่อยากจะเก็บไว้นะเนี่ย ใช่
ท่านบอกว่าผมอยากให้เขาสู้แต่เขาไม่สู้
นั่นน่ะสิที่ได้นะไม่สู้เพราะสู้เนี่ยจะไม่ปล่อยไว้
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ต้องพูด
ชื่นชมล่ะครับเพราะตำรวจใช้เวลาห้าวันในคดีอุกชะกันเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไป
คนร้ายลงมือด้วยจิตใจโหดเยี่ยมอมหิต
ทีนี้ตำรวจก็แถลงข่าวใช่ไหมคุณมิ้นเมื่อวานนี้

ข้อเสียผมอยากจะบอกให้เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่เอาผู้ต้องหามาแถลง

ผู้ต้องหาไม่แถลงแล้วข้อมูลทั้งหลายเนี่ยก็มาจากทางตำรวจด้านเดียว

นะตำรวจแถลงยังไงนะมุมที่ตำรวจพูดก็คือ บอกว่า

เป็นความแค้นนะเพราะว่ามีเรื่องของการจำนองที่ดินนะ
เรื่องโฉนดที่ดินแล้วก็ยืมหนี้กันไปท้าทายกันมา

จะฆ่าล้างโคตรฆ่าไปฆ่ามาก็เลยมีการลงมือบุกเข้าไปแล้วก็จะวางแผนว่า
วางแผนเหมือนประหนึ่งว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยฆ่ายกครัวตัวเอง
ฆ่าตัวตายตามจัดฉากทุกอย่างให้ดูว่าเดือดร้อนจริงโทรไปขอยืมเงินเพื่อนอะไรต่อมี
โอนลอยรถนะแล้วตามไปได้หลักฐานปืนทั้งหลายของผู้ใหญ่ซิมการ์ดอะไรต่างเนี่ย
ครบครันโดยมีผู้ต้องหาทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุเจ็ดคนบวกผู้หญิงอีกหนึ่งคน

มันหมดจดจังเลยนะคุณชูวิทย์
คืออย่างนี้ครับเราก็ต้องบอกเมื่อกี้ผมบอกแล้วท่านผู้ชมครับว่าข้อมูลที่เราฟังมาเนี่ยเราฟังมาจากตำรวจแถลงข่าวด้านเดียว
ก็คือท่านผบตรเมื่อวานนั้นท่านจัดแถลงข่าวตอบข้อสงสัยของผู้สื่อข่าว
แต่เดี๋ยวนี้ท่านนายกเขาไม่ให้ผู้ต้องสงสัยมานั่งแถลงข่าวให้สื่อสักถามอีกต่อไปแล้ว

ถ้าเกิดสื่อถามก็อาจจะมีข้อสงสัยถามไปถามมาดูอาการหรือว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ยอาจจะตอบอะไรไป
ที่อาจจะนอกลู่นอกทางนอกแนวทาง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ฟังแล้ว เนื่องจากว่าท่านนายกไม่ให้นะมีกฎมาว่ามันขัดรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ย
ก็ข้อมูลที่ทั้งหลายเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยก็ได้มาจากทางตำรวจพูดล่ะครับ
ข้อมูลอันแรกที่ผมเคยพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณมิ้นคงจำได้ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโรงโม่
ใช่คุณชูวิทย์พูดเลยว่าไม่น่าเกี่ยวแน่นอน ท่านผบตรบอก
คุณไปเอามาจากไหนอะโรงโม่ตอนแถลงข่าวบอกบอกผู้สื่อข่าวว่าไม่เกี่ยวเพราะผมไม่เคยพูดเรื่องโรงโม่เห็นไหม
คือผมต้องเรียนให้ทราบก่อนนี่เป็นเทคติกครับเทคนิคอะไรครับเทคนิคในการออกข่าวลวง
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับตำรวจเขาทำงานเกิดพูดอะไรไปเราได้ยินแน่นอนครับโจรผู้ร้ายมันก็ต้องได้ยินด้วยมันก็ดูทีวีดูข่าวนี่แหละครับเหมือนเรานี่แหละครับ

ไหวตัวทันดังนั้นก็เป็นการเทคนิคการออกข่าวลวง นะออกข่าวว่าไอ้โรงโม่บ้างไอ้น่นไอ้นี่บ้างโกนู่นโกนี่ไปจนมั่วไปหมดนะต่อมาก็บอกว่า มีคนพูดภาษากลาง อืม
ใช่บอกว่าสำเนียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นภาษากลาง
ซึ่งผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้อันนี้ไม่ใช่หรอกครับนะไม่ใช่ผมจะไปบอกว่าผมพูดถูกนะแต่ลักษณะเนี้ย ผมเดาเอาเลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะไปใช้คนภาคกลางแล้วก็ไปบอกมีคำพูดอีกไง
เอาเงินนายไปเยอะ
เอาเงินนายกูไปเยอะ อันนี้ก็คงจะไม่จริงเพราะว่ามันจะได้ยินถึงขนาดนั้นได้ยังไง
หรือว่าแม้กระทั่งข่าวแรกบอกว่าไปถามทาง
ใช่มีคนกลุ่มคนร้ายเนี่ยถามทางก่อนที่ว่าบ้านผู้ใหญ่บัตรอยู่ทางไหนก่อนจะขับเข้าไปที่บ้าน
นั่นสิครับ คนมันจะไปทำร้ายมันจะไปวางแผนไม่ดีไม่ชอบเนี่ยมันจะไปถามทางได้ยังไงอันนี้ก็คงไม่จริงนะครับ อืม
คือผมอยากจะพูดให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าข่าวต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ มันก็เป็นข่าวลวงบ้างเป็นข่าวไม่จริงบ้างเป็น ข่าวเพื่อให้พูดไปพูดมาเพื่อลวงให้ อืม

คนร้ายตายใจหลงทางนะ ทั้งทั้งที่ตำรวจเขาอาจจะมีเป้าหมายอยู่ นะครับว่าเป้าหมายว่าตรงไหนแรกๆก็บอกว่ามีเรื่องชู้สาว อืม
มีชู้สาวมีทวงหนี้โรงโม่หินรับวิ่งเคลียร์ นะครับ
ทีนี้ประเด็นต่างๆเหล่านี้ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะว่า จริงๆมันก็มีข้อสังเกตจากผมเหมือนกัน นะฮะ
จากที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการออกมาเนี่ย
ที่ทางตำรวจแถลงนะครับผมก็ไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่แถลงเพราะว่าเขาแถลงกันที่กระบี่

ผมก็จะอาศัยรายการนี้ซักถามนะครับตั้งข้อสังเกตของผมเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดไปเหมือนผมหรืออาจจะคิดต่างกันนะ
อย่างแรกที่เราต้องชื่นชมก็ต้องชื่นชมตำรวจก็เขาทำงานจริง

ระยะเวลาห้าวัน๑๒๐ชั่วโมงเนี่ยก็จับได้นะครับ

จะมูลเหตุจูงใจทางตำรวจเขาบอกว่ามีมูลเหตุจูงใจนะ ครับแต่สำหรับผมนั้นน่ะ มูลเหตุจูงใจเนี่ย ก็มีเหมือนกันฮะ อา

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเกินครึ่งมาแต่ว่ายังไม่ได้ให้ทั้งหมดเพราะว่าที่พูดมูลเหตุจูงใจหลักนะฮะก็คือบังฟัดเนี่ย กะว่าจะไปฆ่าทั้ง โคตรทั้งครอบครัวนะครับ
แต่เมื่อเปรียบเทียบกันชั่งน้ำหนักระหว่างบังฟัฐกับผู้ใหญ่บัตรเนี่ยคือผู้ใหญ่วรยุทธ์เนี่ย

คนนี้ใครน่าจะแค้นมากกว่ากัน คุณผู้ชมเล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆ
รุปก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณชูวิทย์จะเล่าถึง ข้อสงสัยถูกไหมคะ คือประเด็นนี้เนี่ยตำรวจเขาแถลงออกมาในเชิงที่ว่าภรรยาของผู้ใหญ่บัตรเนี่ยคือจริงๆแล้วพ่อตานะไปยืมเงินครับ

ตอนแรกรอบแรกสี่แสนหลังจากนั้นเอาโฉนดที่ดินไปขอเหมือนเป็นหลักทรัพย์ค้ำไว้แล้วยืมมาอีกเจ็ดแสนรวมเป็นล้านหนึ่ง

ทีนี้เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นตัวที่มีปัญหากับบังฟัสนะ ที่มีปัญหาฟ้องร้องกันจริงๆคือพ่อตาของผู้ใหญ่กับ บังฟัสครับครับ

ทีนี้ผู้ใหญ่เอาเงินไปจ่ายแล้ว แต่ไม่ได้โฉนดคืนมา เพราะบางฟัดเอาโฉนดที่ดินอันเนี้ยของพ่อตาเนี่ยไปจำนองกับธนาคารอีกทีนึง ซึ่งไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร อ่าอ่า
ทำได้ไม่ได้ เดี๋ยวเบรกตัดไปผมจะเล่าให้ฟังคืออันแรกที่คุณมิ้นพูดเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาเงินไปคืนแล้ว

ไว้เนี่ยเอาเงินไปคืนแล้วเอาไปคืนโฉนดก็ไม่ได้กลับมา

โฉนดไม่ได้กลับมาสองและบังฟัสเนี่ยยังเอาโฉนดของผู้ใหญ่เนี่ย ไปตึงได้เงินอีก สามเลยได้ทั้ง โฉนดเอาไปตึงต่อและก็ได้เงินจากผู้ใหญ่บัตรเอามาให้ นั่นน่ะสิอา เอ
ทั้งสามอย่างเนี่ยไอ้คนแค้นนี่น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะ
ใช่คืออย่างที่คุณชูบอกว่าผู้ใหญ่น่าจะแค้นมากกว่าเพราะว่าเขามีเรื่องฟ้องร้องกันระหว่างพ่อตากับบังฟัดผู้ใหญ่เป็นคนทวงให้แล้วก็เลยมีปากเสียงกันไง

ผู้ใหญ่บัตรกับบังฟัสมีปากเสียงกันทะเลาะกันขู่ฆ่าล้างโคตรซึ่งกันและกันด้วย
นั่นน่ะสิไอ้ขู่ฆ่าล้างโคตรนี่คนทำเป็นนายทุนเงินกู้นี่มันของปกติอยู่แล้วครับ

ผมชื่นชมตำรวจนะครับ

แต่เร็วเนี่ยผมก็มาตั้งข้อสังเกตว่า

มีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินกัน
โฉนดที่ดินที่ไปจำนอง
แต่ที่มองไปลึก
ปรากฏว่าไอ้คนที่ควรจะแค้น

ไอ้บังฟัสเอาโฉนดไปตึงต่อ

ใครมีข้อสงสัยเก็บไว้ในใจแล้วช่วงหน้ามาคุยพร้อมกันกับคุณชูวิทย์
ที่จะตั้งข้อสังเกตกับประเด็นนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะจากคดีอุกชะกันฆ่าล้างครัว แปด ศพ
จากการทำงานที่รวดเร็วของตำรวจที่จับคนร้ายทั้งหมดได้ใน ห้า วัน

คือคิดตามผมนะครับท่านผู้ชมครับอา
ผู้ใหญ่บ้านเอาที่ไปจำนองกับบังฟัส

พ่อตาผู้ใหญ่บ้านเอาที่ดินไปจำนองกับบังฟัส

คนที่เป็นคู่กรณีก็คือพ่อตา

ข้อที่สองผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเอาเงินไปคืน

คนเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันต้องรู้เรื่องนะ

เอาเงินไปคืนแล้วโฉนดไม่ได้กลับมาจะยอมเหรอ

ผู้ใหญ่คนนี้เป็นตัวแทนประท้วง
ในเรื่องโรงโม่หินอีกเรื่องอะไรหลายอย่าง

ขึ้นอำพงอำเภอตลอดต้องรู้เรื่อง
ขนาดว่าเอาเงินไปให้แล้วโฉนดไม่เอากลับมาเนี่ย

ข้อที่สามข้อที่สาม
ถ้าเกิด บังฟัฐอยากจะทำเสียจริงเนี่ยนะ

ที่ภาคใต้ทำไม่ยากหรอกครับ
รถกระบะไปดักรอที่ไหนก็ได้
ทำไมต้องมาบ้านตอนสี่โมง

โมงมิ้นมาทำไมตอนสี่โมง
มากันหกเจ็ดคนที่สำคัญคือพกปืนบีบีกันมา

เอาไม่มีปืนบีบีกันมามาขู่ก็จะมาขู่เขาได้ยังไงล่ะครับ
คนเนี่ยนะฮะมองเข้าไปก็รู้แล้วบ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านกระท่อมนะครับ
อยู่กันหลายหลังและโดยปกติคนชนบทเนี่ยก็อยู่กันแบบญาติพี่น้อง
ก็ต้องมีคนมีบ้านนู้นบ้านนี้ต้องอยู่ใกล้กันนะครับ
ที่ข้อที่ห้าคือเอาเข้ามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าจะรอผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มาตอนสองทุ่ม จากสองทุ่มถึงเที่ยงคืนทำอะไร ค่ะ
คือจริงกระแสข่าวแรกเขาบอกว่ามีการเค้น
ใช้คำว่าเค้นเค้นข้อมูลหรือเค้นอะไรบางอย่าง
ไม่จริงเพราะอะไรเพราะผมบอกแล้วตั้งแต่แรกก็บอกว่าพูดภาษากลาง
ขู่กันนู่นขู่กันนี่คือตรงนี้แหละครับ
ไฮไลท์จุดไฮไลท์ที่ว่าผู้ใหญ่มาปืนก็ไม่มีปืนผู้ใหญ่มีนะครับ

ถ้าขู่จริงจะยิงใครก่อน
ต้องยิงเมียก่อนยิงผู้ใหญ่ก่อน

และถ้าเกิดจะเก็บแล้วทำไมถึงไปเอารถไป
ลดราคาถูกก็ในเมื่อตัวเองมาทวงหนี้
ต้องเอารถราคาแพงไปเอารถยาริสไปทำไม

ถูกว่าผู้ใหญ่บ้านเดือดร้อนเรื่องเงิน
แล้วก็ฆ่ายกครัวตัวเอง

แถมผู้ใหญ่ยังยิงตัวเองตั้งสี่นัดเนี่ย

ถามว่าคนเนี่ยถ้าวางแผนนะฮะ
จะฆ่าตัวเองฆ่าครอบครัวเนี่ย

ใช่คือพี่เขยน้องเขย

ฟังดูแล้วมันแปลกนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คิดเอาตามภาษาผมเท่านั้นเองนะครับ

จะทำทุกอย่างให้คลีนขนาดนี้ทำไม

จะใจถึงขนาดฆ่าคนฆ่าเด็กขนาด

และไอ้หกคนนั้นก็ไม่รู้เรื่อง

เป็นไปได้ลำบากมากนะครับ
ถ้าฆ่าผู้ใหญ่เสียกลางทางเนี่ย

เขาก็บอกนะเขาก็เคยพยายามจะฆ่าหลายทีแล้ว

อันนี้คือข้อสังเกตที่ผมตั้ง
ทีนี้ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องที่ผู้ชมเนี่ย

คือเรื่องของการขายฝากกับการจำนอง

คือการที่เอาบุคคลนึงเนี่ย

ทรัพย์สินยังเป็นของผมอยู่ไหมคุณมิ้น

สินไม่ได้ตกไปกับผู้รับจำนอง
มันมีคำพูดที่พูดกันสับสนใน
ในคดีนี้คือการขายฝากกับการจำนอง

ผมเอาบ้านไปจำนองกับแบงค์

สมมุติเอาเงินมาสักหนึ่งล้านบ้าน

และการจำนองใช้กับอสังหาริมทรัพย

ทีนี้เรามาพูดถึงการขายฝากผู้คน

การขายฝากก็คือการซื้อขายอย่างหนึ่ง

ทรัพย์สินเนี่ยตกเป็นของคุณมิ้นแล้วถ้าผมขายฝากคุณมิ้น

แต่แต่มีข้อแม้ครับ
มีข้อแม้ว่าผู้ขายฝาก

ขายฝากสามารถถ่ายทรัพย์สินคืนได้

ผมขายฝากมิ้นไว้หนึ่งปี

คุณมิ้นไปที่สำนักงานที่ดินโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลย

แต่เมื่อครบกำหนดแล้วคุณมิ้นก็ไปที่สำนักงานที่ดินขอโอนเป็นชื่อตัวเองเลย

คำว่าบังคับจำนองก็คือถ้าเกิดจำนองไว้กับแบงค์

ขั้นตอนการฟ้องก็อีกนานพอสมควร
กว่าจะฟ้องกว่าจะบังคับจำนอง

แต่การขายฝากนั้นสะดวกครับ

สำนักงานที่ดินโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลย

สมมุติว่าถ้าระยะของเราที่เราตกลงกันคือหนึ่งปี

ทันทีที่คุณชุวิตขายฝากมิ้นมาเท่ากับว่า
ที่ดินนี้หรือบ้านหลังนี้เป็นของมิ้นเลย

ก็คือมิ้นจะเอาไปทำอะไรต่อได้ต้องหลังหนึ่งปี

ต้องครบสัญญาก่อนหนึ่งปี
แล้วผมก็อาจจะสามารถไปขยาย
สัญญาได้ไปบอกมิ้นว่าเออผมขอเลื่อนไป

แต่ชื่อเจ้าของที่ดินยังเป็นชื่อคุณชูวิทย์อยู่

เพราะผมขายฝากไว้คำว่าฝากมันไม่ได้

ขายให้มิ้นท์แล้วฝากไว้ก่อน ขายฝากไว้ขายฝากไว้ก่อน

ลักษณะอย่างนี้ในทุนเงินกู้จะต้องชอบ

ของผู้ใหญ่บัตรกับบังฟัสเนี่ยมันเป็นแบบไหน
เพราะบางคนก็บอกเป็นการขายฝากแล้วมีจี้กัน
คือความแค้นเนี่ยมันตกอยู่กับผู้ใหญ่บัตรมากกว่า
เพราะผู้ใหญ่บัตรเอาไปจำนองกับบังฟัส

บังฟัสจะเอาทรัพย์สินหรือที่ดินที่จำนองเนี่ยไปจำนองต่อ

เพราะฉะนั้นเป็นข้อสังเกตว่าการจำนองเนี่ย

ดังนั้นถ้าเกิดผู้ใหญ่บัตรเอาที่ของพ่อตา
แล้วพ่อตาบอกเอาไปจำนองกับบังฟัส
ฟัฐก็ไม่สามารถจะไปจำนองต่อได้
ยกเว้นว่าบังฟัสเนี่ยจะมีกลเม็ดเด็ดพลาย
ก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับโฉนด

ประชาชนปลอมว่าเป็นหน้าตัวเองนะครับ

แล้วก็ไปทำการจำนองกับคนอื่นต่อ
ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นชาวบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ
นายทุนครับผมขอเอาโฉนดฝากไว้นะ ขอ อ่า
ขอห้าแสนเอาโฉนดเก็บไว้เลย

เอาแค่นี้เขาก็จะเก็บโฉนดไว้

ถึงเวลาผมมีเอามาห้าแสนมาบวกดอกเบี้ย

ก็ต้องได้สิครับเพราะว่าโฉนดเนี่ยให้คุณยึดไว้เป็นประกันเฉย

แลกการยื่นหมูยื่นแมว ถูกไหม
อาจจะจ่ายผมไม่ห้าแสนผมหักดอกเบี้ยไปเลยนะให้คุณสี่แสนห้า

แต่ สัญญาไว้ห้าแสน
ผมเอาเงินมาคืนสี่แสนห้าคุณก็เอาโฉนดคืนผม

เอาเงินมาคืนแล้วบังฟัสไม่ได้คืน

เรื่องนี้มันประหลาดตรงที่ว่าผู้ใหญ่เป็นคนแค้น
แต่ไอ้คนที่ไม่ควรแค้นดันมาฆ่าคนแค้น

นั่นน่ะสิประเด็น มันคิดว่ามันทำอย่างนี้แล้วมันจะรอดได้ยังไง

แล้วทำไมจะต้องเอารถไปอีกคันนึงให้เขารู้อีก
รถไปคันหนึ่งถึงแม้จะมีการโอนลอยไว้

ปรากฏว่าปรากฏว่าหลักฐานหาไม่เจอ

บัง ฟัสยิงคน เดียว ไล่คนที่อยู่มัน อยู่ยังไงมันจ้างมาพันบาทเองนะ

จ้างมาพันบาทแล้วกล้าทำอย่างนี้เหรอ

มึงโดนเขายิงจ้างมาพันหนึ่งให้เขายิงเด็กยิงอะไร
มึงไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ?
นี่คือข้อสังเกตที่ผมตั้งไว้
ซึ่งข้อสังเกตต่างเหล่านี้

เวลาที่เข้าไปตอนสี่โมง
เวลาที่ผู้ใหญ่กลับมาตอนสองทุ่ม
นะครับการยิงก็ไปยิงเอาน้องเมียก่อน

คือขู่กันเนี่ยมันต้องขู่กับคนที่ใกล้ชิด

สิครับไม่ใช่ไปจะยิงน้องเมีย

การเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปในเวลากลางวันสี่โมง
แดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับสี่โมง
ประเด็นต่างที่เราพูดเนี่ยคุณมิ้นต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย

เพราะผู้ต้องหาเขาไม่ได้ให้มาแถลงข่าว

อันนี้คือสิทธิที่ทางท่านนายกบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว

ตำรวจก็บอกว่าเอ๊ะพูดเยอะไปเดี๋ยวมีผลกระทบทางรูปคดี อืม
ทีละนิดทีละหน่อยนะครับที่ผมบอกไว้ก็คือข้อสังเกตของผม
เพราะว่าคนที่เป็นมูลเหตุที่จะแค้นเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่บัตรไปฆ่าไอ้บังฟัสซะมากกว่า
แต่ปรากฏว่าไอ้บังฟัสมาและมากันตอนกลางวันด้วย
ใจผมคิดผมเคยบอกณอาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าอาจจะเข้าไปได้ไม่เจตนาจะฆ่า
เจตนาจะไปคูนะครับแล้วพลั้งมือผมพูดนี่แบบอาทิตย์ที่แล้วพูดก่อนที่จะเกิดนะว่า
คงจะพลั้งมือพอพลั้งมือไปปุ๊บแล้วไปยิงหมดทุกคนเนี่ย
ทีนี้ไปยิงหมดทุกคนเนี่ยไปยิงยังไง ทำไมถึงกล้ายิง อืม
มีใครใหญ่กว่าบังฟัสไหม นี่คือข้อสังเกตนะครับ
ขยายผลต่อไหมหรือว่าจบที่บังฟัสตัดต่อที่บังฟัสเลย
ฟัฐเป็นคนยิงยิงคนเดียวยิงทุกคนนะครับ
ตัดสินใจยิงไอ้พวกนั้นยืนดูเฉยมันทำได้ไหมครับ
ไอ้หกคนนี้มึงจะยืนดูเฉยมึงไปยืนดูยิงเขายิงเด็กด้วย
อืม มันประหลาดนะฮะแล้วได้ค่าจ้างมาพันเดียวนะ

หมื่นนึงก็ไม่คุ้มแสนนึงก็ไม่คุ้ม อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการกระทำที่รุนแรงอุชกันนะครับ
แน่นอนว่าต้องถูกจับได้หรือถูกปราบปรามอย่างหนัก
เป็นสื่อสังคมที่ว่าทุกคนจับจ้องแน่นอน
เพราะฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กกับแม้กระทั่งผู้หญิง
ถ้ายิงผู้ใหญ่บัตรคนเดียวง่ายกว่าไหม

ยิงผู้ใหญ่บัตรคนเดียวเนี่ยง่ายกว่าเยอะ

ผมตั้งเอาเป็นประเด็นข้อสงสัยไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ

วันนี้เราก็ชื่นชมแล้วครับว่าตำรวจเขาทำดี
เขาใช้เวลาแค่๑๒ ๐ ชั่วโมงห้าวันเท่านั้นห้า วัน
จับได้หมดเป็นการจับที่รวดเร็ว
แล้วก็ถึงลูกถึงคนพาไปดูสถานที่
แต่เขาไม่ให้สื่อเข้าไปนะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า
คดีอุชกันแบบนี้ บางทีเนี่ย
มันก็ต้องทำให้มันแน่นทำให้มันแบบปิดรูทั้งหมดเลย
ซึ่งผมเชื่อครับบางคนอยากจะประหารชีวิต
แล้วผมก็จะบอกให้ว่าโทษอย่างนี้ประหารไหม
ผมไม่ได้ไปก้าวล้ำนะแต่ท่านผบก็บอกเองว่า
ต้องเอาให้ประหาร แล้วจะอยู่กี่ปีเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับ ค่ะ

เดี๋ยวเอาไปแตกประเด็นกันสักครู่หนึ่งก่อน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เอาล่ะคุณผู้ชมได้กลับไปแตกประเด็นกันต่อแล้วนะ

คือฟังไปฟังมาแล้วมันก็มีความเอ๊ะอยู่ในหลายแง่มุมจริง
คือหลักที่ผมอธิบายเนี่ยคือมูลเหตุจูงใจเนี่ย
คนที่น่าจะกระทำเรื่องแบบนี้ถึงขนาดฆ่ายกครัวเนี่ย

แล้วคนเป็นในทุนเงินกู้ในล้านหนึ่งแสนมันก็มันมีอยู่แล้ว
มันไม่ใช่ว่าคนไม่เคยให้ใครยืมเงินนะ
เป็นนายทุนเงินกู้ในบังฟัฐเนี่ย
เป็นนายทุนเงินกู้เคยให้กู้รถจำนำรถเรื่อง
เรื่องที่ดินเรื่องอะไรนี่เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
และยังเอาโฉนดของผู้ใหญ่ไปจำนองต่อได้เงินมาแล้ว
ถามว่ามึงจะแค้นเขาได้ยังไง

หรือกลัวเขามาฆ่าล้างโคตรเลยฆ่าล้างโคตรเขาก่อน

คนมันจะไปฆ่าล้างโคตรเขาเนี่ย

ต้องบอกก่อนว่าตั้งใจที่จะฆ่าเนี่ยสิบเอ็ดเด็กเนี่ยห้าคน
แต่ ตายไปน่ะสามแล้วก็ผู้ใหญ่ตายไปอีกห้ารวมทั้งหมดแปด ใช่ครับ
คือรอดไปสามตายไปแปด
มูลเหตุจูงใจมึงจะฆ่ากันถึงล้างโคตรเลยเนี่ย
ต้องไม่ใช่ล้านหนึ่งแสนครับ
มันน้อยไปใช่ ไหมคะ มันน้อยไปแถมเป็นเรื่องที่มันอยู่บนศาลแล้วด้วย

เรื่องที่อยู่บนศาลแล้วด้วยไม่ใช่ว่าเรื่องที่ไม่เคยฟ้อง
จะไปฟ้องกันนี่เรื่องอยู่บนศาลกำลังเดิมเนินคดีกันอยู่

อันนี้ประหลาดนะครับถามว่าประหลาดต้องประหลาดครับ
เอาล่ะทีนี้สมมุติละกันไม่ใช่สมมุติฮะเรื่องจริงครับ
เขาจับมาหมดแล้วนะและก็ได้ถูกสมมุติแล้วกันว่าโดนสาร

ใครก็เห็นแล้วว่าการกระทำแบบนี้มันโหดร้าย
โหดเยี่ยมเกินมนุษย์มนาทำได้แม้กระทั่งเด็กที่ไม่รู้เรื่อง
สารตัดสินแน่นอนครับประหารชีวิต

เพราะว่าอันนี้เนี่ยจำนวนด้วยหลักฐานนะครับตำรวจเขาไปจับมา

สมมุติประหารชีวิตอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟัง
ประหารชีวิตแต่เราไม่มีโทษประหารชีวิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

แต่ไม่มีนักโทษถูกประหารจริง
การประหารของเราคือการฉีดยาสามเข็ม

ก่อนหน้านั้นมีแค่หกลายเอง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าไปในบังฟัฐเนี่ย
อยู่ไปก็ได้มีลดโทษนะ
มาจากประหารขั้นแรกคือมาเหลือตลอดชีวิต ตลอดชีวิต

ประหารมาตลอดชีวิตตลอดชีวิต

จากห้าสิบลดไปตามขั้นตอนเนี่ย
หลายคนครับประหารชีวิตแล้วเนี่ย
มีโทษสิบเจ็ดปีบ้างสิบห้าปีบ้าง
จำ พันตึงได้ไหม?
นั่นก็ประหาร สิบสามปียังออกมาเลย ออกมาแล้วนะ

ก็แสดงว่าติดประมาณสิบห้าปี
หรือในกรณีหลายคนที่มีโทษประหารชีวิต
เข้าไปติด สิบห้า ปีบ้าง สิบสาม ปีบ้าง

บางคนอาจจะรับสารภาพไวนะครับสารตัดสินไว
การดำเนินการของคดีนี้เร็วก็จะตัดสิน
โทษต่างเหล่านี้ก็จะลดไปตามสัดส่วน
อันนี้ผมพูดให้เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านทราบ
เพราะบางท่านเนี่ยพูดเอามันประหาร
ประหารคือไอ้ประหารอยากประหารอยู่แล้วล่ะครับ
แต่ขั้นตอนการประหารเนี่ยมันไม่ได้

ใช่ ถูกไหมครับมันก็มีขั้นตอนการลดการอยู่เป็นนักโทษ
ชั้นเยี่ยมชั้นดีอะไรต่างนะครับ
อันนี้ผมพูดไปให้เพื่อให้ท่านได้เข้าใจ
เพราะผมเห็นในคอมเมนต์บ้างในการพูดกันบ้าง

ผบตรท่านก็พูดยืนยันแล้วแหมถ้ามันสู้ซะหน่อยนะ
จริงตอนที่พบตรพูดเลยบอกว่าผมอยากให้เขาสู้
แต่เขาไม่สู้ไม่อยากจับเป็นเลย
คนกดไลค์กดเลิฟกันเต็มไปหมด
ใช่ครับเอาล่ะทีนี้ก็มาพูดนะฮะ

คือท่านสานิทก็แถลงแล้วครับว่าจับทนายแสบได้แล้ว ในที่
ในที่สุด ในทนายแสบที่ โกงเงินน้องบีม นะครับ อ่า ที่โกงเงิน น้องบีมกับคุณแม่ไปห้าล้าน
และให้ทนายคนนี้ไปสู้ไปว่าความให้
ปรากฏว่าทนายคนนี้ได้เงินมาเท่าไหร่นะสี่ล้าน อ่าสี่ล้านกว่าแล้วอ้าง สี่ล้านกว่ากับห้าล้าน
ว่าเป็นค่าทนายห้าแสน นะครับและก็ได้เงินอีกสามล้านห้า ห้าแสนเอง
เงินในสามล้านห้านี่ผมก็พูดไว้แต่ต้นแล้วว่า

สภาธนายความนะฮะรวบรวมเงินบริจาคจากทนายความด้วยกัน

ทนายดีมีเยอะครับนะครับ
แต่ทนายแบบนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
เพราะว่าเริ่มเห็นไงครับว่ามีรายได้มีเงินตัวนี้
ก็เอาชื่อตัวเองแล้วก็ให้เช็คออกมาเป็นชื่อตัวเอง
ทั้งหมดนี่สามสิบห้าใบใบละแสน
คือผมเดาเอาว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย
คงจะหมุนเงินไม่ทันสี่ล้านห้าล้าน
ก็เลยตีเช็คมาใบละฉบับละหนึ่งแสนต่อเดือน
ค่อยจ่ายเดือนละแสนเดือนละแสนนะฮะ
ทนายคนนี้ ก็คงจะเก็บไว้
เดือนหนึ่งก็ไปขึ้นใบหนึ่งเดือนหนึ่งก็ไปขึ้นใบหนึ่ง
จนกระทั่งระยะเวลาผ่านมาพอสมควรแล้ว

คือที่ออกมาสารภาพเนี่ยบอกว่าเงินอยู่ที่เมียสามล้านห้า
หมุนเงินไม่ทันแต่ถามว่าตอนนี้เมียอยู่ไหนอยู่ในคุกติดข้อหายาเสพติด
อย่างนี้เขาเรียกว่าบุ้ยนะครับทนายก็เป็นไง
ไม่รู้เรื่องแล้วถามว่ามีทรัพย์สินไหมบ้านมีไหมรถมีไหม
บ้านก็มีตึงธนาคารอยู่
คือตำรวจไปเช็คแล้วดูแล้วคือมันไม่มีทรัพย์ที่จะสามารถเอามา
คืนเป็นเงินให้กับครอบครัวน้องบีมได้เลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ย
เขาบอกว่าบังคับคดีนะครับ
ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวคดีลูกหนี้เบี้ยวก็คือกรณีนี้แหละครับ
ทนายเบี้ยวได้เงินมาแล้วไม่จ่ายให้นะครับ
สารตัดสินอะไรเงินคืนคนก็คิดว่าโอ้โหสารตัดสินแล้วไม่มีทางแพ้
เราชนะสารพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ให้โจทย์เต็มฟ้องแล้ว
แต่ปรากฏว่าจำเลยอย่างในกรณีทนายคนนี้
ก็ไม่สามารถจ่ายเงินได้ตามคำพิพากษา

ดังนั้นต่อมาเลยมีคำว่าบังคับคดี

ก็คือไปดูแล้วสิว่าจำเลยมีทรัพย์สินที่ไหน
มีบ้านที่ไหนบ้างมีที่ดินที่ไหนบ้างมีรถที่ไหนบ้าง
แล้วก็ไปบังคับ เอาทรัพย์สินต่างเหล่านี้มาขายทอดตลาด

และก็มีคนไปประมูลไง

เงินเนี่ยทางกรมบังคับคดีก็จะเอาเงินส่งต่อให้กับคนที่เป็นโจทย์
แต่ปรากฏว่าไอ้ทนายแสบเนี่ยมันไม่มีทรัพย์สินแล้ว

มันกี่วันแล้วเนี่ยป่านี้ละลายทรัพย์สินไปหมดแล้วนะครับ
ได้เงินมามันก็เอาเงินไปไปซื้อของนู่นไปซื้อนี่แล้วไปใส่ชื่อคนอื่น

ตัวเองรู้กฎหมายดีเลยครับเป็นทนายมันทำแบบนี้

ได้เงินคืนมาลำบากแล้วล่ะครับ

ชนะแน่ครับแต่ไม่มีเงินครับไม่มีทรัพย์สินแล้วครับ
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า
เราไม่สามารถจะไว้วางใจได้นะครับ
แม้กระทั่งทนาย ที่ตั้ง ตัวเองตั้งมากับมือและไปรับเงิน
ถามว่าแบบนี้ในกลุ่มทนายความอาชีพทนายความเสียหายไหม
อาชีพทนายความก็คืออาชีพหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับหมอ
พยาบาลสถาปนิกวิศวะ
เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญความรู้ความสามารถของตัวเอง
ต้องมีใบอนุญาตต้องไปสอบใบบัตรเขาเรียกใบธนาความนะครับ
ใบอนุญาตสอบทนายความเนี่ย
ไม่ได้สามารถจะทำเอาได้ง่ายเมื่อวันนี้มีความเสียชื่อขึ้น
มันก็เป็นปัญหาแล้วครับว่าทนายความอื่นๆอีก แปดหมื่น กว่าคนทั่วประเทศไทยเนี่ย

แล้วก็บริจาคเงินอย่างที่ผมบอกหกสิบบาท หกสิบกว่าบาท
เพราะหกสิบบาทคูณแปดหมื่นมันออกมาสี่ล้าน
และเอาเงินนี้ให้เด็กรวดเร็วที่สุดแล้วครับ

ต้องครับเพราะถ้าเกิดไปฟ้องอะ
ผมก็บอกแล้วท้ายสุดชนะแน่ครับคดี ใช่
แต่ไม่มีเงินครับเพราะทนายคนนี้ทนายแสบตัวนี้

คือแม่น้องบีมเองเขาออกมาพูดเขาก็พูดเชิงท้อใจ
แล้วก็มีเหมือนมีความทำใจไว้เบาเหมือนกันนะคะว่า

นี่คือปัญหาของการฟ้องร้อง
คือชนะครับแต่ไม่ได้เงินครับ

ครับ พรุ่งนี้ครับ คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ประธานสารอุทธรณ์จะขอเปิดใจครั้งสุดท้ายก่อนลาออกตำแหน่ง
พร้อมแถลงเหตุผลนะพรุ่งนี้เวลาบ่าย
จากกรณีที่มีการเสนอข่าวนายสิริชัยวัฒนโยธินประธานศาลอุทธรณ์
ไม่ผ่านคุณสมบัติแต่งตั้งเป็นประธานศาลดีกา
ที่ผ่านมาและมีตำแหน่งที่ปรึกษาคือตำแหน่งใหม่

ประธานศาลดีกาคือตำแหน่งนี้ทางศาลไม่เคยมีนะ
ตั้งมาเพื่อเขาเลย ก็นั่นน่ะสิครับ
ไม่ทราบว่าใช่ไหมแต่ตั้งมาเป็นตำแหน่งที่ปรึกษา
ที่ปรึกษามีไหมตำรวจมีนะทหารมีนะ
ข้าราชการอื่นมีแต่สารไม่เคยมีนะครับ
ดังนั้นตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ยก็คงจะตั้งออกมาด้วย เพื่อให้ท่าน
อย่างนั้นใช่ไหมก็อาจจะเป็นไปได้

ถึงการแถลงพรุ่งนี้ถึงแนวทางการลาออกจากราชการ
และจะกล่าวถึงเหตุผลต่างให้ทราบต่อไป

ท่านเนี่ยตัดสินให้ความยุติธรรมคนมาตั้งเยอะแยะนะครับ

เพราะว่าหลายคนก็ติดใจกันอยู่แล้วว่า

แล้วการที่ท่านตัดสินใจลาออกมีเหตุผลมีอะไรอย่างไร
เดี๋ยวคุณชุวิตจะไปถาม จากปากท่านด้วยนะคะ ครับ

สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากกลับไปกับคุณผู้ชมคือ

อย่าเพิ่งปล่อยให้อารมณ์หรือกระแสสังคมเนี่ย

เอ๊ะ ตรงนี้มันมันใช่หรือยัง

มันหมดจดแบบนี้จริงไหม
อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับในหลายประเด็นด้วยนะ
สำหรับข่าวใหญ่ที่เราก็ตามกันมาเรื่อย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า